คือบุกเข้ามาเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับมันพังประตู
นึกว่ามันไม่ใช่เลยดูว่าเอ้ามันไม่ใช่ของทหารอิสราเอลผมเลยพากันวิ่งหลบ อืม
วิ่งไปหลบที่ไล่พริกแล้วครับ มันเป็นป่าพริกข้างห้องใช่ไหม
ใช่หลบอยู่สี่คนแต่อยู่ในบังเกอร์เล็ก พวกคนอื่นไปหลบอยู่บังเกอร์ใหญ่
ตรงตรงที่พัก ทีนี้ เขายิงอยู่ประมาณสักเกือบ สามสิบนาที
พอดีทางทหารที่เข้าไป ผมก็เขาเรียกผมมา
พอดีพวกผมก็หนีออกมาอยู่ที่ในห้องกัน
มารอบสองก็คือ
เอาชีวิตเกือบไม่รอด นอนอยู่ในป่าพริกเล็กๆ ที่บังตัวเองได้ จาก สิบโมงถึงห้าโมงเย็น โอ้
แบบออกไปไหนไม่ได้ อันนี้ตอนที่พี่เขาติดต่อพี่เขาได้แล้วพี่เขาส่งมาให้หนูว่าตอนนี้เขาเขาเขาหลบอยู่อย่างนี้ค่ะ

เขาหลบอยู่ตรงนี้ เพราะว่าผมนอนอยู่ใต้เตียงสองคนเพราะว่ามันห้องผมเป็นปูนอ้อม ถ้ามันพังประตูเข้ามาก็ เหมือนจะไม่รอดพอดีมันควันมันเยอะเกิน

วิ่งออกหน้าต่างแล้ววิ่งหนีผมวิ่งไปอยู่ในป่า
ตัวเองได้ จากสิบโมงถึงห้าโมงเย็น โอ้

เพื่อนที่ว่าเพื่อนออกไปถึงทหารก่อนแกเลยบอกว่า
อืม ผมไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่แถวนั้นมีผมก็ไม่รู้

ทุกคน อืม

ใช่ไหมครับ อยากกลับครับ ทุกคนที่อยู่กับผมสิบกว่าคนสิบคนเนี่ยเขาต้องการกลับไทยหมดต้องการกลับ กี่คนตอนนี้ตอนตอนนี้ที่อยู่กับพี่อะ ใช่ ตอนนี้อยู่กันกี่คน
ทีนี้ผมอยู่ที่เขาย้ายผมมาอยู่ภาคเหนืออยู่สิบคนคนไทย แต่คนพวกคนอยู่เขาก็ที่ทำงานด้วยกันที่
หมู่บ้านนั้นเขาก็มาอยู่ด้วย พวกหัวน้องหัวหน้า
เขาก็มาแต่เขาว่าที่นี่ปลอดภัย
ผมก็เลยเขาก็พาผมมาอยู่นี่หมด
เดินเลือกกลับวันไหนยังไม่รู้เพราะว่ายังมันยังไม่สงบ
แต่ก็รอดูอยู่ครับ แต่อยากกลับกันไหมอยากกลับเร็ว